นี้ค่ะมาเจอแพ้ออกลูกมีตาเดียวนะไม่มีจมูกแต่ยังมีชีวิตอยู่
อยู่ได้ยังไงอะไปดูมันหน่อยค่ะ เออ เจ้าของบอกน่าจะให้โชคแหละ โอ้แปลก
งั้นตามไปดูที่ฟาร์มสุขโฮมสเตย์นะที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ
พิกัดตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งศูนย์สามหมู่หกตะบนสุขฤทัยอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานี
เห็นไหมคะแพะเต็มไปหมดเลย เขาเลี้ยงเอาไว้เพื่อที่จะขายให้กับคนที่สนใจจะไปเลี้ยงต่อก็มีกว่าเจ็ดสิบตัว แพะ
เจ้าของฟาร์มนะคะก็คือคุณสุภรัตน์จิตหลังค่ะเล่าให้ฟังว่าเช้าเวลาแปดโมงได้ยินเสียงแพะร้องร้องยังไง
แพ้แพ้ อันนั้น อันนั้นแพ้
ผมผมไอผมไม่ค่อยจะดีช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
แพะมันร้องเพราะว่ามีแม่แพะที่ชื่อว่านางกรอบเป็นแพะเพศเมียอายุหนึ่งปีกว่าเนี่ยตกลูกออกมา
พี่เขาก็ตกใจสิเพราะเนี่ยหน้าตาของลูกน้อยมันเป็นแบบนี้

แม่ของมันคือนางเกราะก็อยู่ใกล้ไม่ยอมให้ลูกห่างไปไหนเนี่ย
คอยดูคอยเลียนะตามธรรมชาติของมัน

ค่ะคือมันเนี่ยนะมันก็อาจจะดูน่าเป็นห่วงแม่มันก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ทีนี้คิดว่านะจากสภาพแล้วเนี่ยมันคงจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน

แต่เจ้าของก็บอกว่ามันมาแบบนี้มาแปลกอย่างนี้ก็คิดว่ามันคงจะมาให้โชคกับครอบครัวแหละ

และถ้าหากว่าเจ้าแพ้ตาเดียวตัวนี้จากไปเธอก็จะนำไปฝังนะจะไปฝังไว้ไม่มาทำเป็นสัตว์สตาฟหรือว่าเก็บเป็นเครื่องรางแน่นอน

แต่ถ้าหากว่ามันมีชีวิตรอดอยู่ได้เนี่ยก็เดี๋ยวจะให้คนที่สนใจเข้ามาดูความประหลาดนี้อย่างแน่นอน
ตอนนี้มันยังเล็กอยู่ก็ขอดูไปก่อนนะ
เจ้าแพ้ตาเดียวตอนนี้กินนมด้วยปกตินะ

คุณสุภรัฐก็จะเดินมาป้อนนมให้แพ้
ดูแลเป็นแม่นมให้แบบนี้เลย
ตอนนี้นะหลายคนก็อยากรู้ใช่ไหมว่า
เออแล้วเจ้าแพ้ตาเดียวมีชื่อยัง

แต่เรียกติดปากว่าเจ้าแพะตาเดียว
ถามว่าทำไมก็เชื่อว่ามันเป็นเคล็ด
ถ้าหากว่าตั้งชื่อให้เจ้าแพ้จะทำให้เจ้าแพ้อายุสั้น
แต่ว่าถ้ามันมีชีวิตรอดมีอายุต่อไปก็เดี๋ยวค่อยตั้งชื่อให้อีกทีหนึ่ง

ถ้ามันแข็งแรงสามารถเดินได้เองหาอาหารอะไรได้เอง

ไปตอนนี้เรียกเจ้าแพะตาเดียวไปก่อนจ้า ครับ